ดูเรื่องของเครื่องรางของขลังกันบ้าง

แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางของขังที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
โดยเฉพาะเครื่องรางชนิดนี้มันอยู่ใต้ดินนะคะ
คุณจะต้องทำการขุดขุดแล้วค่อยไปบูชาค่ะ

เขามาขุดว่านจักรจันทร์กัน

ซึ่งเขาบอกว่าว่านจักรจันทร์ที่ขุดได้

จะช่วยเรื่องของการเรียกทรัพย์เงินทองเข้ามา

สิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมน้องใบตองคุณชิสา
คนที่เขามีความรู้ความสามารถเขาชี้ให้ดู

แล้วเจอเลยอะแล้วถ้าเราดูผ่าน

มันเหมือนกับแค่เป็นย่าที่แบบแทงขึ้นมาจากดิน
ถูกต้องเขาจะรู้เลยว่าอันไหนย่าอันไหนไม่ใช่ย่าใช่ไหม

เขาจะนำว่านจักรจันทร์ที่ขุดได้ไป

จากนั้นก็จะนำไปปลูกเสกอีกทีนึงนะคะและเขาบอกว่าสามารถเอาไปขายได้ราคาด้วยนะเขาบอกราคานี้จะ

มันก็แตกต่างกันออกไป
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว

เป็นเพียงซากของจักรจันทร์

จะพบมากในช่วงนี้ก็คือช่วงฤดูฝน
เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่มีความชื้นสูง
พอมันมีความชื้นใช่ไหม

ราแบคทีเรียอะไรมันก็เจริญเติบโต
ถูกต้องคือจักรจันทร์ตัวอ่อนมันกำลังจะโผล่ขึ้นจากดินเพื่อลอกคราบ
จักรจันทร์มันจะอ่อนแอที่สุดเลยช่วงนั้น
มันก็เลยมีโอกาสที่จะติดเชื้อราแมลงได้ง่าย

สำหรับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับว่านจักรจันท
ว่าเป็นเครื่องรางของขังเนี่ยเขาก็จะเก็บมาบูชา
อันนี้เพื่อความสบายใจตามความเชื่อเราไม่ได้ว่ากัน
มันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็เครื่องรางของขังชนิดนี้
เขาก็เชื่อถือกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
แต่ถ้าใครจะไปขุดว่านจักรจันทร์

อันนี้ไม่แนะนำ

กินเขาบอกจะเป็นยาบำรุงกำลังอะไรว่าไป
อันนี้ไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันอันตรายต่อร่างกายมาก
จากเราบอกไปแล้วว่าความจริงแล้วไอ้ตัวว่านจักรจันทร์เนี่ย
มันเกิดจากตัวจักรจันทร์ที่ติดเชื้อรา
ถ้าคุณกินเข้าไปคุณอาจจะได้รับเชื้อเข้าไปไงคะ